ผมชี้ใครให้คนนั้นนับภาษาตัวเอง

อยากดูหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งแบบนี้

กองกองกอง วันกอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
กองกองกอง หนึ่ง วัน ภาษาอะไร ภาษาจีน
เจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊กเจ๊ก ดูเนี่ยดู

เออ นี่ต้องไปเรียนได้แล้วนี่หกโมงเย็นแล้วเนี่ย
โอ้ เข้ากี่โมงเนี่ย เดี๋ยวพักค่ำ

ฮะ ผักกระชายไง

เนี่ยครับก้นคูดขาดเลยครับ

ก็เลยจะมามาซื้อของไปให้แม่เย็บกางเกงให้ครับ

นี่เข็มเย็บผ้า

อันไหนใช้ได้ก็แก้ไขใช้ไปก่อน

อันนี้ดีกว่าถูกสุดเขาเรียกสะดึง

แล้วอุปกรณ์เย็บผ้าอันไหนราคาถูกที่สุดล่ะครับ
นั่นน่ะสิอุปกรณ์สามแบบเย็บผ้าแบบไหน

ไง เฉียบ เคยใช้ป่ะ อุปกรณ์เย็บผ้า

แบบ สายวัดเบิร์ดอะ ผมนี่สายวัด
อุปกรณ์เย็บ ตายใช่ไหม

เอาเอาแล้วเหรอ
อุปกรณ์เย็บผ้าสามแบบนี้แบบไหน

คุณคะนี่คืออุปกรณ์ทำงานผ้า

แบบค่ะของพี่บอลนี้คือ
สายวัด ไม่ใช่วัดธรรมดาเป็นวัดวาอาราม สายวัดถูกต้อง
นี่สาธุพุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้
ทำมังเอาสตางค์ใส่ตู้ นี่

อันนี้เป็นสะดึงสะดึงไม้สะดึงไม้

นุกอะไรกับตรงนี้ ฉันบอกลูกดิ ชอบเหรอ

ของผมเข็มเย็บผ้าครับผม
เข็มราคาต้องไม่แพงอยู่แล้ว

สลิงฉีดไก่อะ
ติดให้ไก่เวลาเนี่ยเมื่อก่อนตีไก่ไง

ใครฮะ
โอ้ทำเสมือนไก่เลย อ่า
ละค่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ ครับผม เข็ม

คุณคะนี่คืออุปกรณ์ทำงานผ้า

ข้อนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สายวัดผ้าสะดึงไม้เข็มเย็บผ้าคะขนาดสองตลับ
ผมยังคงเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นของเก่า
แล้ววัยรุ่นเข้าถึงยาก แล้วก็คนสมัยใหม่ก็เริ่มไม่รู้จักมันแล้ว
ขอตัดไปก่อน

ถูกทั้งสองอย่างแต่ว่าเข็ม อันที่สาม ถูกที่สุดครับ
คุณเลือกแล้วนะคะว่าเข็มเย็บผ้าคละขนาดสองตลับ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ อันนี้คุณเลือกค่ะ

เข็มเย็บผ้าที่คุณอหน่อยเลือกราคาอยู่ที่ สามสิบหกบาท

ก็ อย่างที่บอกว่า ไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่ออัน ถือว่าค่อนข้าง
คิดว่า ประมาณ ประมาณใช่ไหมค่อน ข้างสูง นะครับ
คุณมีซูเสื้อซูซาร์ดเลยเหมือนเข็มทิ้มแทง

ตอนนี้เปิดมาปุ๊บคิดว่ามันสูงไปกว่าใจเราไหม

งั้นเป๊กจะเฉลยที่สะดึงไม้ขนาด ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรที่คุณไม่ได้เลือก

กว่าแพงกว่า โอ้ เจ็ดสิบ
โดดไปไกลเลยอะจำมาเจ็ดสิบเลยนะคะ

คุณอนอยคะถ้าแพงกว่าสามสิบหกบาท เกมจบที่ข้อนี้ค่ะ
และสายวัดผ้าต้องแพงกว่าสามสิบหกบาทและราคาอยู่ที่
กว่าแพงกว่าแพงกว่าหอยแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ถูกกว่าสามสิบหกบาทเสร็จเลยนะคะ สามสิบ
คุณอนอยคะสายวัดภาพเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุ
นั่นก็หมายความว่าเกมจบแต่เพียงเท่านี้

เอาล่ะคุณอนอยคะขอให้คุณกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะคะ

และก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่ยิ่งมา
ยิ่งทำให้เราประหยัดเงิน
เพราะว่าเงินไม่เคยออกไปเลยค่ะพี่ตี
ขอบคุณทั้งคู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากครับ เป็นหนุ่มวัยรุ่นจะไม่ถนัดกับอุปกรณ์เย็บผ้าทำให้คุณอาหน่อยตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าเจอกันอีกทีวันพุธที่สามสิบนี้มีผู้เข้าแข่งขัน
คนต่อไปรออยู่แต่ที่ไม่ต้องรอคือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาร่วมสนุกกันเถอะ

รู้บ้างว่าเมนูอาหารจากบะหมี่จอมพลังสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

สอง บะหมี่พิเศษทุกอย่าง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้

ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เมียฉันตามหาฉัน โอ้

เออ ว่า แมวฝากฉัน

เมียกำลังนั่งมอไซค์รับจ้างผ่านโรงแรม